คุณผู้ชมคะมาถึงข่าวนี้อย่างที่บอกข่าวนี้
เอาจริงถ้าเกิดนับวันพรุ่งนี้ถือว่าจะครบสามสัปดาห์นะคะ
ที่น้องต่อเต่าเนี่ยหายตัวไปต้องบอกก่อนนะ
ใครที่แบบอาจจะเพิ่งเปิดมาดูข่าวช่วงเสาร์อาทิตย์

เพราะว่าบุคคลในข่าวอายุต่ำกว่าสิบแปดปี ใช่ค่ะ
เราจะค่อยไล่เรียงให้คุณผู้ชมฟังละกันค่ะ
แต่ว่าอย่างแรกเลยที่ผลของการเข้าเครื่องจับเท็จออกมาแล้ว
แล้วตำรวจก็บอกแล้วนะคะว่าผลที่ออกมาเนี่ย
คือตัวแม่เด็กเนี่ยสรุปคือโกหกร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนที่เข้าเครื่องจับเท็จ
นี่ไงพอพูดแบบนี้ปั๊บอะบางคนบอกว่าไม่ได้ผิดคาด ตกใจเลยนะเนี่ย
เพราะว่าที่ผ่านมาตอนเธอให้สัมภาษณ์กับสื่อ
แต่ละครั้งแต่ละรอบแต่ละช่องแต่ละช่วงเวลา

ทีนี้บิ๊กโจ๊กเนี่ยนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

ก็ยืนยันค่ะว่าผลการเข้าเครื่องจับเท็จของแม่เด็ก
ก็คือตัวแม่เด็กนอนหนูเนี่ยนะคะออกมาเป็นเท็จทั้งหมด
เนื่องจากแต่ละวันคำให้การไม่ได้ตรงกันเลย

แล้วก็สารภาพว่าไม่ได้มีชายเสื้อเหลืองอุ้มเด็กไป
ทีนี้ก็เลยสรุปได้ว่าทั้งหมดโกหก
คนที่รู้ดีว่าเด็กอยู่หรือตาย
อันนี้บิ๊กโจ๊กบอกนะคะว่าก็คือตัวแม่เด็กเองนั่นแหละ

ไม่ได้มีบุคคลอื่นมาเกี่ยวข้องเลยค่ะ
แล้วก็น้ำหนักการสืบสวนอยู่ที่ตัวแม่ของเด็กแค่คนเดียวนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อหากับแม่ของเด็กอย่างแน่นอน
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะโดนแจ้งไปสองคน
คือตัวพ่อของเด็กและลุงจอจาน
ต่อไปเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่าแม่ของเด็กนอนหนูต้องโดนเหมือนกันค่ะ

เราเราเราต้องเอ่อต้องพบเด็กก่อนนะครับ เด็กเนี่ยอยู่หรือไป

นี่ไงคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวรอค่ะ
หลังจากนี้เราก็น่าจะเห็นทิศทางเรื่องเกี่ยวกับคดีเนี่ยนะคะ
แต่เมื่อวานี้ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องการตามตัว
ของน้องต่อเต่าวัยแปดเดือน

รถแบ็คโฮลหน้าจอนี้มาทำอะไรนี่มาเกลี่ยหน้าดินค่ะ
ห่างจากบ้านเด็กสักประมาณห้าสิบเมตรได้ตรงนี้พื้นที่อยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีนนะคะ
แล้วก็พงหญ้าขึ้นหนาแน่นไปหมดเลย จากบ้านของพ่อเด็กมาจนถึงจุดเนี้ย
คุณผู้ชมดูสิเราทำเป็นพิกัดให้จะต้องเดินผ่านบ้านสามหลัง
แล้วพื้นที่เท่าที่ดูถ้าเป็นกลางคืนไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
มันจะต้องเปลี่ยวมากแน่เพราะว่าก็ไม่ได้มีไฟส่องสว่างอะไรนะคะ
แล้วระหว่างที่เกลี่ยพงหญ้ารกออกเนี่ยนะมันมีเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ก็ช็อกเหมือนกันนะคุณ
ทำไมคะ เพราะว่าตอนที่แบบเอาแบ็คโฮหัวตักตักตักตักไปเนี่ยนะ อืม
เจอตอนแรกแวบแรกมองไปเฮ้ยเด็ก มองไปเห็นเป็น เด็กนั่นๆ อ้าวเหรอ อย่างไร นะครับ
ที่เขาอุ้มอยู่น่ะเห็นไหม แล้ว ดูสิตอนที่เห็นอันเนี้ยซึ่งจาก ที่ เรา
ทุกคนตกใจมากนะหยุดกึ๊กเลยแล้วนี่คือศพของน้องต่อเต่าหรือเปล่า
ตอนแรกก็คิดแบบนั้นแต่พอไปดูปั๊บดูใกล้
มันไม่ใช่เด็กค่ะแต่เป็นตุ๊กตา เนี่ย เนี่ย เห็นไหม อืม เนี่ย ตุ๊กตาเนี่ย
แล้วก็ดูสิเขละไปหมดแล้วดูตาสิโอ้โหพอดูใกล้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
คือเป็นเด็กที่ใส่ชุดกระโปรงแต่มันก็หลุดลุ้ยไปหมดแล้ว
สภาพเก่าแบบนี้นี่น่าจะโดนทิ้งมานานแล้วนะคะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยชุดสืบสวนก็มีการไปสำรวจที่ท้ายซอยหมู่บ้าน
แล้วก็อยู่ใกล้กับบ้านเด็กด้วยตรงนั้นก็เป็นพงหญ้ารกเหมือนกันนะคะ
เป็นที่รับตาคนตรงนี้อยู่ติดกับบ้านชายสติไม่ดีที่ถูกกล่าวหาว่าอุ้มเด็กไป
คือเจ้าหน้าที่เขาก็หากันนะ หากันตลอดทั้งวันละค่ะ ค่ะ
เมื่อวานก็ไม่ได้มีความคืบหน้าหรือว่าไม่ได้เจออะไรที่จะนำไปสู่การเจอตัวน้อง
แล้วอย่างตุ๊กตาเนี่ยพอเขาตรวจสอบดูแล้วว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
เขาก็ไม่ได้เก็บกลับมาตรวจสอบอะไรนะคะ ค่ะ ต่อเนื่องกันเลยก็แล้วกันนะคะ
จากที่คุณน้ำแข็งเล่าเนี่ยทีนี้เนี่ยทางด้านของนางสาวนอล่ะ
คือพอทางด้านบิ๊กโจ๊กออกมาบอกแบบนี้ใช่ไหมล่ะใน การเข้าเครื่องจับ ค่ะ
ขึ้นมาอีก ตัวนางสาวนอตอนนี้เป็นอย่างไร
คุณผู้ชมคะมันมีเรื่องที่จะต้องไปตรวจสภาพจิตใจของเธอกันด้วย
มีการเปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
บอกว่ายังเป็นห่วงลูกนะไม่ได้เครียดแต่ก็ค่อนข้างท้อเพราะอะไร
เพราะว่าวันเจอแต่คำถามซ้ำในเรื่องเดิม
บอกแบบนี้ตอนนี้ยังเป็นห่วงลูกอยู่ค่ะ
ไม่รู้หรอกว่าลูกยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
ถ้าเสียชีวิตแล้วก็น่าจะมีคนต้องพบศพ
หรือถ้าเกิดว่ามีคนอุ้มไปก็อยากให้ดูแลน้องให้ดี
คือเธอเนี่ยยังคงปฏิเสธอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของลูก
ที่ยังบอกว่าไม่รู้ว่าลูกหายไปไหนอย่างนี้นะคะ
ทีนี้เธอจำเป็นจะต้องกลับมาอยู่บ้านพ่อ

บอกว่าตอนนี้ตัวสามีในพอก็ถูกจับคุมขัง
ฉะนั้นเนี่ยไม่น่าจะอยู่บ้านหลังนั้นได้แล้ว
มาอยู่นี่ก่อนดีกว่าก็คือเหมือนว่า มา

กลัวไหมว่าหรือกังวลใจหรือไม่สะดวกใจไหมที่ไปอยู่ตรงนู้น
มันมันก็ยังโอเคค่ะแต่ว่า
คือมันไม่มีมันก็ยังอีกแบบนึงค่ะ
คือก็ไม่รู้ว่าเขาจะปฏิบัติยังไงกับเรามั่ง
เขาจะพูดแบบอะไรกับเรามั่งอย่างนี้ค่ะ
สภาพจิตใจเราณปัจจุบันเลยน้อง
มันก็ มันไม่ถึงกับเครียดว่ะไม่ได้

รับไม่ไหวอะค่ะก็คือท้อเป็นหลัก
อืมท้อ แต่ก็ยังยืนยันคำเดิม ค่ะ

นี่เธอก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเราอะนะคะ

คือมันจะต้องมีเรื่องการพาตัวนางสาวนอเนี่ย

ก็มีการไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
และส่วนนี้แหละพอหลังจากพบแพทย์ตรวจสอบสภาพจิตกันแล้ว
ก็จะนำมาใช้ประกอบผลการเข้าเครื่องจับเท็จอีกทีหนึ่ง
สื่อมีการรายงานข่าวออกมาแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าตัวนางสาวนอเนี่ยแม่ของเด็ก
อาจจะมีอาการที่เขาเรียกว่าไซโคพาธค่ะ

คือถ้าอธิบายลักษณะของโรคนี้
เขาบอกว่ามันจะเป็นลักษณะของการขาดความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น
ขาดความสำนึกผิด

ไร้ความเมตตาปรานี
หรือมันอาจจะเป็นผลจากการถูกกดดัน
ในเรื่องของการที่ชีวิตต้องต่อสู้มาอย่างยากลำบาก
หรือถูกกระทำมาตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน

แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเธอเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ
ทางด้านพ่อของนางสาวนอล่ะว่ายังไง

เพราะหลังจากที่รู้ว่า
ลูกเขยเนี่ยบังคับให้ลูกสาวไปหลับนอนกับลุงจอ

แล้วพ่อก็ยังตั้งคำถามว่าทำไมลูกเขยต้องขายเมียกิน
ทำไมต้องทำกับลูกสาวที่ตัวเขารักแบบนี้
ไม่ว่าคดีจะออกมาแบบไหนลูกจะเกี่ยวข้องหรือไม่
ทุกอย่างให้ว่ากันไปตามกฎหมายค่ะ
ก็ไม่มีผัวเมียคนไหนหรอก
ที่จะเอาเมียตัวเองไปทำแบบนี้
ผมก็โกรธตรงนี้แหละทำไมเมียตัวเองต้องไปทำแบบนี้อะไรอย่างนี้

แต่นี่คือเราก็พยายามปล่อยวางมั่งอะไรอย่างนี้
คือแบบไม่อยากให้เครียดมากอะไรอย่างนี้

ขณะที่ทางด้านของพ่อของนายพอนะคะก็สวนกลับเรื่องนี้

ก็เพราะทางด้านนางเสานอนี่แหละไม่ยอมพูดความจริงตั้งแต่แรก
ทำให้ตำรวจต้องไปขุดคุยเรื่องราว
จนกระทั่งลูกชายมีความผิดแล้วก็ต้องติดอยู่ในคุกแบบนี้ค่ะ มันไม่สมควรที่จะโดนหรอกครับ ก็เมียมันไม่ยอมรับอะ มันก็ต้องโดนอย่างนี้ อืม อืม อันนี้ที่ผมถาม
พ่อเมื่อวานพ่อบอกพ่อไม่เชื่อนะว่าลูกเป็นคน จัดหาให้ไป มีอะไรกับคนอื่นอะไรเงี้ยพ่อไม่ เชื่อเนาะ ครับ ผมไม่เชื่อตอนนี้ว่า ในเฟซเปิมันขึ้นมาผมก็ไม่รู้จะว่าไงครับ
ทีนี้ทางด้านของลุงจอค่ะที่หลายคนก็น่าจะทราบนะคะ
ว่าเป็นใครก็เป็นเพื่อนพ่อของนางสาวนอนนั่นแหละ
ได้การประกันตัวไปนะคะด้วยวงเงินหนึ่งแสนบาท
แล้วก็ยังมีการอัปเดตผ่านทางเฟซบุ๊คว่าขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ
จอบอกแบบนี้ว่าท้อเหนื่อยแล้วก็ลำบากใจ
แต่ก็ยังยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของการที่เด็ก ต่อเต่าเนี่ยหายตัวไปค่ะ